คุณผู้ชมครับมีตำรวจนายหนึ่งนะครับที่ก็เข้าไปช่วยเหลือสกัดคนร้าย ค่ะ
ที่บริเวณพื้นที่ใกล้วัดป่าสัทธารวมนะฮะบริเวณโรงเรียนบุญวัฒนา
แล้วตำรวจนายนี้ก็ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับมีตำรวจนายนี้อยู่ด้วยนะฮะ
เนี่ยครับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่หลายคนที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านในแถวนั้นนะฮะ
นี่แทบจะเป็นน่าจะเป็นจุดแรกอะนะ
คือถ้าไม่นับบ้านหลังเกิดเหตุที่ว่าเขามีปัญหาอะไรของเขากัน
ที่เป็นมูลต้นเหตุความแค้นกันจริงเนี่ย
ไม่นับจุดที่ไปค่ายทหารไปปล้นอาวุธมา ค่ะ
ตรงเนี้ยจุดมาเจอชาวบ้านเนี่ยจุดแรกเลยที่กราดยิงเนี่ย
เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังเป็นสองจุดหลักนะครับ
คือจุดหลังวัดป่าสัทธารวมอีกจุดหนึ่งคือจุดหน้าโรงเรียนบุญวัฒนา
ซึ่งจุดนี้นะฮะในวันเกิดเหตุเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงมาก
เพราะวันนั้นมีนักเรียนไปโรงเรียนจำนวนมากนะครับ
วันเสาร์วันหยุดวันมาคบูชาแปดกุมภาพันธ์ก็จริง
แต่โรงเรียนเขามีกิจกรรมวันมาคบูชา
ใช่ค่ะเด็กก็ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับสิบตำรวจโทกรกฎอำพันธ์เงิน
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองนครรัชศรีมา
ไปช่วยระงับเหตุด้วย แล้วถูกยิงบาดเจ็บ ค่ะ อืม
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจโทกรกฎบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงเวลานั้น
แล้วได้ช่วยเหลือชีวิตนักเรียนที่เลิกเรียนไว้เป็นจำนวนมาก

วันเกิดเหตุเลิกงานแล้วตอนนั้นเลิกงานแล้วนะ
มันช่วงเย็นเย็นเตรียมจะกลับบ้านไปหาครอบครัว
แต่อยู่ได้รับการแจ้งเหตุว่ามีการขอกำลัง

ตอนที่ตำรวจนายนี้โดนยิง
ถูกยิงเข้าไปนี่ฮะพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถว
พอมีการร้องขอกำลังสิบตำรวจโทกรกฎก็เลยเข้าไปเสริมเข้าไปช่วย
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายไล่ยิงชาวบ้าน

เมื่อไปถึงปรากฏว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่
โรงเรียนเลิกจากกิจกรรมมาคะบูชา
พอดีนักเรียนนี่โอ้โหเยอะเลย
ก็ไปกันนักเรียนให้ออกจากพื้นที่

ที่แจ้งว่าคนร้ายได้ขับรถมาทางหน้าโรงเรียน
สิบตำรวจโทกรกฎรีบวิ่งไปที่บริเวณทางออกโรงเรียน
ตะโกนบอกนักเรียนว่าให้วิ่งหนีไปอย่าไปทางนั้น
แล้วตัวเองก็ถูกยิงเข้านะฮะกระสุนเข้าที่ขาขวา
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว
สิบตำรวจโทกรกฎบอกว่าตัวเองเนี่ยมาเป็นตำรวจหน้าที่การงานมันเสี่ยงชีวิตอยู่แล้ว
แต่การได้ช่วยเหลือชีวิตคนเป็นจำนวนมากได้ขนาดนี้
ก็ถือว่าทำให้ภาคภูมิใจในอาชีพกับการเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
ถือว่าได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงในวันนั้น
แม้ว่าตัวเองจะต้องได้รับบาดเจ็บก็ตาม

ผมไม่ได้บอกอะว่าผมจะไปช่วยเขาคือผมบอก

ภูมิใจที่ผมช่วยได้หลายชีวิตแล้วก็ไม่ไม่ให้เด็กนักเรียนที่
ที่เขาอยู่ในระยะทำการหรือทำร้ายของ ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เป็นอะไรไป
คือวันนั้นมันพูดไม่ออกมันพูดไม่ออกแล้วมันคือมันจุกแล้ว
แต่ว่าตอนนี้คือเราโล่งอกโล่งอกคือหนึ่ง
ถ้ามาเปรียบดูกับคน
อื่นเนาะคือของเราเป็นแบบว่าเบาสุดแล้ว
คือที่เขาทำไปอย่างนี้คือก็ให้อภัย
มันมันไม่รู้จะยังไงเนาะ
เรื่องมันผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่คน
ปลอดภัยอยู่รอดแค่นี้เราก็โอเคแล้ว
คือครอบครัวเราอยู่พร้อมหน้าก็พอแล้วค่ะ
ทั้งลูกทั้งครอบครัวบอกว่าเป็นแบบ
คือขนาดลูกยังบอกว่าพ่อหนูนะพ่อหนูเก่งพ่อหนูเป็นฮีโร่
อย่างเงี้ยค่ะคือแบบภูมิใจภูมิใจมากกับ
กับเขาที่เขาได้ทำหน้าที่
คือวันนั้นคือเขาพูดแล้วว่าทำเต็มที่แล้วกับคำนี้ค่ะ

ขอบคุณแล้วก็ภูมิใจที่ทุกคนทำหน้าที่อย่างเต็มที่จริง

แต่ว่าสิบตำรวจโทกรกฎฝาก ไทยรัฐ ทีวีไทยรัฐนิวโชว์แบบนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับดูภาพตอนที่ถูกยิงบาดเจ็บ

เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วนี่เห็นไหมฮะ

เสื้อวินพี่วินคนนี้มาช่วย

ตำรวจโทกรกฎบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ถ้าไม่มีวินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้มาช่วยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไง
ยังไม่รู้เลยว่าพี่เขาคือใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากฝากทางไทยรัฐทีวีช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อย
สำหรับพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้นะครับ
ถ้าพี่วินดูอยู่นะครับ ค่ะ
ตำรวจโทกรกฎและครอบครัวอยากขอขอบคุณมาก
แล้วก็อยากพบด้วยนะครับ
ผมต้องรอดก็คือณตอนนั้นมีพี่เขาที่มาพยุงผมจากข้างหน้ากระจกตู้กระจกที่เฟสมาที่ผมหนีเข้าไปไม่ได้เพราะว่าห้องมันล็อกแล้วพี่คนนี้เนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่เกต ก็มาพยุงผมมาเพื่อถึงจุดนี้ได้ในวันนี้คือผมขอบคุณ
จะขอบคุณยังไงครับช่วยชีวิตผมให้รอดจากจุดตรงนั้นได้ผม

ผมรู้สึกว่าไม่รู้จะขอบคุณพี่ยังไงจนถึงที่สุด

แล้วก็อยากบอกว่าพี่ถ้าวันนั้นผมไม่ได้พี่ครับ

ผมจะได้เจอหน้าหน้าภรรยาหน้าครอบครัวไหม
คืออยากอยากเห็นหน้าเขาอยากอยากเห็นพี่เขาตัวเป็นแล้วก็ผม

ด้วยหลาย ๆ วิธีที่อยากจะขอบคุณนะครับ

มีพี่ก็มาช่วยดึงช่วยกันออกมาแจ้งเจ้าหน้าที่
พาไปส่งโรงพยาบาลนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง

เราตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพี่
วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้เนี่ยไปถามเพื่อน

เป็นคนบุรีรำที่สำคัญนะคุณอรัชพร
พี่หนึ่งเนี่ยเป็นทหารในพื้นที่สามจังหวัดชาย
แดนใต้ อ๋อ ในภาพที่เกิดเหตุแล้วเห็นสวมเสื้อ
จักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยคือช่วงนี้พักร้อน
อ่าแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมมาที่โคราชนะ ค่ะ
มารับจ๊อปรับจ้างขี่จักรยานยนต์รับจ้าง ช่วงพักร้อนก็หาอะไรทำเสริมไปเรื่อย
เจอเหตุการณ์พอดี แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าพอหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยเข้าไปช่วย
ไม่รู้พี่เขาหมดวันพักร้อนแล้วกลับไปปฏิบัติรับราชการที่ชายแดนใต้ต่อ
กลับไปบ้านที่บุรีรำก็ไม่รู้ค่ะเอาเป็นว่าพี่หนึ่งถ้าชมอยู่นะครับ
ก็เนี่ยฮะตำรวจท่านนี้ฝากบอกมา ก็ขอชื่นชมพี่หนึ่งด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ